โอโบตอร์

กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการอบต.

ยดลานสารงูสู่ขอสาว เกมเลียดล
สารงูสู่ขอสาว

ด่านที่หนึ่งแขกรับเชิญของเรา

จากนั้นผู้ใหญ่ในด่านที่
ต้องช่วยกันเรียกใบลานให้เป็นเส้น

ไปให้ผู้ใหญ่ช่วยกันสารงูกินนิ้ว

ไปสวมให้แม่ที่นั่งรออยู่

ภารกิจทั้งหมดต้องสำเร็จลุล่วง

ก็รับทุนสนับสนุนตำบลไปเลย

อบต. โป่งขามสู้
เสียงดังฟังชัดดูจะมั่นใจกันซะจริง

เร็วเร็วเร็ว

เข้าเข้าแม่แล้ว

เร็วเร็ว เร็ว

ตอนนี้ผมว่าไอ้เส้นนี้น่าจะพอแล้ว

สารนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ
ต้องทำให้ยืดได้ด้วย

อบตขอแรงนั่นก็คือ

ที่คุณต๊อกจะต้องนำงูสันใบลาน

แล้วจูงไปให้พ่อที่ยืนรออยู่
ตามชื่อการแข่งขันที่ว่า
เลียดลานสารงูสู่ขอสาวนั่นเองล่ะครับ

มาเข้ามาเข้ามาเข้ามา

เดี๋ยวนะพี่อยู่ตรงนั้นก่อนนะ

ไป

เร็วเร็วเร็วเร็ว

และเวลาที่ผมจะประกาศ
ทำได้หรือไม่ได้ครับ

นะครับ ปูพราม ได้

ได้ สาม สาม
นาที สี่สิบ

สำเร็จลุล่วง สุดยอดสวยงาม

จับอย่างเดียวนะครับนาฬิกาและแหวนเอาไว้นะฮะ
ไม่ใช่จับลูดแหวนรูดอะไรเข้ามาหมดเลย
นี่น่ารักมากนะ อันนี้เป็นวิถีหนึ่งนะครับ คุณผู้ชมลองดู
ผู้ใหญ่สมัยก่อนคิดมาดีมาก
ว่าเออถ้าจับมือถือแขนกันไม่ได้
เราใช้วิธีการจับงูถักเนี้ย
จะได้ไม่โดนมือโดนตัว จะได้ไม่ผิดผี
จูงมือกันไปเที่ยวได้ จูงมือกันไปนั่งเล่นได้ ครับ
เนื่องจากความสามัคคีขนาดนี้นะครับผม
ทางรายการอบตมหาสนุกนะครับ
และไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ

ครับก็คงจะไปส่งเสริมกลุ่มอาชีพ

แต่โอกาสเป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับ
เตรียมตัวนะครับเตรียมกันให้พร้อมเราไปถึงท่านทุกที่ทุกอบต.
ทุกวัยสามัคคียกตำบลสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
มาแล้วครับคำถามประจำสัปดาห์
ลุ้นรับของที่ระลึกจากอบตบุพรามจังหวัดปราจีนบุรี
และเสื้อจากรายการอบตมหาสนุกจำนวนสองรางวัล
เพียงกดไลค์และกดแชร์แล้วตอบคำถามเข้ามาว่า
ต้นไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ประจำตำบลบุพราม
อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีคืออะไร
ระหว่างหนึ่งต้นลานหรือสองต้นตาล
ประกาศรายชื่อผู้โชคดีสองท่านจากการสุ่ม